เชียงใหม่ค่ะไปชมคู่รักนกค่ะคู่นี้รัก
ส่วนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขาก็มีการจัดโชว์นกเงือกปากดำพร้อมกับซุ้มนกเงือกสัญลักษณ์แห่งรักแท้นั่นเอง

ก็ได้เลิกเปิดตัวคู่รักใหม่รับเทศกาลวาเลนไทยเลยค่ะ
เป็นนกเงือกปากดำเพศผู้อายุเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือน
จากสวนสัตว์นครราชศรีมา
ที่เขาบอกว่ามาปิ๊งรักกับนกเงือกปากดำเพศเมีย
วัยสิบเก้าปีสิบเอ็ดเดือนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
นี่ไงตัวเมียเนี่ยอายุมากกว่าตัวผู้อีกแล้ว
บอกแล้วเรื่องของตัวเลขเนี่ยไม่ใช่อุปสรรค

ถูกต้องคุณก็ไม่เว้น ก็แล้วแต่
การเปิดตัวคู่รักต่างวัยครั้งนี้เป็นโครงการแลกเปลี่ยนสัตว

เนื่องจากว่านกเงือกเขาเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรม

บางคนอย่างคนที่นั่งข้างพวกเราก็อาจจะทำได้หรือเปล่า

ทำได้แหมคุณนี่แซว
ยับกลับบ้านไม่ได้ แล้ววันนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะเข้าใจผิด
นอกจากนี้นะคะทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ยังนำนกเงือกชนิดอื่นเช่นนกเงือกกรามช้าง
นกเงือกหัวแร็ดนกกาฮังแล้วก็นกแก๊ก
ไปจัดซุ้มโชว์ค่ะพร้อมกับตกแต่งด้วยการประดับดอกไม้นะคะ
สวยงามให้กับคู่รักนักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกับนกอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ยังไม่หมดค่ะเช่นเดียวกับสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
นักท่องเที่ยวมีการแห่ชมนกเงือกเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าที่นี่เป็นนกเงือกหัวแร็ด
สำหรับนกเงือกหัวแร็ดนะคะเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มเต็มตัวแล้วเนี่ย
เขาก็จะได้เจอตัวเมียที่โดนใจ
ก็จะมีการจับคู่แบบตัวผู้กับตัวเมียแบบนี้
คือเหมือนกันเลยมีคู่เดียวตัวเดียวครองคู่กันไปจนวันตาย
แล้วก็อยู่ด้วยกันจนแบบเขาเรียกว่าจะตายจากกันไปข้างนึงแหละ
ถือได้ว่าเป็นนกเงือกเนี่ยเป็นนกที่มีความซื่อสัตว์ต่อการใช้ชีวิตคู่
ที่คุณชนะเนี่ยสมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างมาก

แต่หัวเขาสวยดีนะ สีแบบเหลือง ค่ะ
อันนี้คือนกเงือกหัวแร็ดนะคะ มีหลายพันเลย อ่า
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้ว
เราต้องยิ่งอนุรักษ์เอาไว้นะคะยิ่งมันอยู่กันเป็นคู่แบบนี้
ถ้าไปพรากคู่มันมาเนี่ยโอ้โหอยู่ไม่ได้นะตายนะคุณผู้ชม ครับ
ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์น้อยน่ารักคู่กันตลอดไป